ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของคนที่ชื่อเมย์จริงนะครับ
ล่าสุดเอเรียจุธานุการหรือว่าโปรเมครับ
ก็เป็นนักกอล์ฟหญิงคนแรกนะครับที่ติดอันดับท็อปเทน
ซึ่งเป็นรายการเมเจอร์ที่กำลังจะมาถึงครับ
เธอก็หวังที่จะทำผลงานให้ได้ดีกว่าเดิม
แล้วก็ล่าสุดนะครับเอเรียจุธานุการนักกอล์ฟสาวไทยเนี่ย
หลังจากทำสกอร์รวม สิบห้า อันเดอร์พาร์เอาชนะคริสติน่าคิมโปรเจ้าถิ่นไปถึง ห้า สโตรก
เป็นรายการที่ สาม ติดต่อกันครับเป็นผลงานเทียบเท่ากับปาร์คอินบีอดีตมือหนึ่งของโลกชาวเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันสิบ
ผลงานนี้ครับทำให้โปรเมขยับจากอันดับที่สิบสามนะครับขึ้นมาเป็นมือสิบของโลก
ก็ดีใจค่ะ ก็จริงๆ อย่างที่บอกว่าปีนี้จริงๆ ตอนแรกหวังก็แค่อยากชนะแมตช์แรกของตัวเองอะค่ะ
แล้วก็พอได้สามอาทิตย์ก็ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อลองย้อนไปเมื่อสามสัปดาห์ก่อน
ได้ให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวีนะครับว่าภายในสี่ปีนั้นเธอจะก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกให้ได้

หวังค่ะมีสิทธิ์ไหมว่าทุกคนก็มีสิทธิ์เมย์คิดว่าเมย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
อีกสักสี่ปีแล้วค่ะพี่สี่ปี อีกตั้งสี่ปีแล้วหนูเพิ่งยี่สิบสี่ไงตอนนั้นอะโอเคแล้วอืม